ไปตรวจเรือนนอนเสียแป้งครับภายในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นเร่งติดตามจับกลุ่มด้วย
ไปดูคืบหน้ากันหน่อยนะครับจนถึงตอนนี้สามวันแล้วนะ สามถึงสี่
วันโดยประมาณนะครับตั้งแต่หนีออกมาจากในโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีการประชุมติดตามความคืบหน้านะครับ
เสียแป้งนายชาวลิศทองด้วงครับอายุสามสิบเจ็ดปี
นักโทษคนสำคัญที่หลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ก็ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงนะครับในการรับฟังข้อมูลเบื้องลึก
จากทางรองอธิบดีกรมราชธรรมแล้วก็มีทางตำรวจด้วยครับ
จากนั้นไปดูเรือนนอนของเสียแป้งคุณผู้ชมครับ
ในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จ
นะครับ พันตำรวจเอกทวีบอกว่ามาติดตามสถานการณ์ครับ
เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการในส่วนของกรมราชธรรมเอง
ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้ต้องขังนั้นหลบหนี
ก็ให้สิทธิ์ของทางคณะกรรมการนะครับที่ทางราชธรรมตั้งขึ้นตรวจสอบให้เสร็จ

นายกรัฐมนตรีสั่งให้ทางผบตรเร่งติดตามจับกุมคนร้ายคนสำคัญ
และผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งตอนนี้ ถ้าฟังจากที่ทาง
ก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับ
พร้อมกันนี้ยืนยันว่าระเบียบของกรมราชธรรม
ไม่อนุญาตให้จ้างคนนอกมาเฝ้าไข้นักโทษนะครับ

ซึ่งได้สั่งให้กรมราชธรรมสอบสวนอย่างละเอียดครับแล้วก็มีการเรียกตัวผู้คุมที่เกี่ยวข้องมาซักถามแล้วครับ
โดยอยากให้ตำรวจนั้นมาร่วมในการสืบสวนสอบสวนในประเด็นนี้ด้วยครับ
เมื่อสักครู่ก็ไปดูที่พัก ที่อยู่ใน ใน
รือนจำนี้ที่เขานอนอยู่การที่ออกจากเขา
ปุ๊บเนี่ยเขามีเป้าหมาย
ที่สำคัญ ซึ่งเป็นแรงจูงใจเราก็ต้องมาดู ให้ทำให้ละเอียดทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องเบื้องหลังทั้งหมดก็ขอให้ถ้าการพนักงานสอบสวนและเจ้าที่ได้ตรวจสอบนะครับ นี่ครับ
ทางรองผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ว่าได้มีการติดต่อเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ครับขอรายละเอียด ข้อมูลรายชื่อญาติบุคคลต่าง
มาเยี่ยมเสียแป้งนะครับในเรือนจำย้อนหลังดูเนี่ย
ตั้งแต่ย้ายเข้ามาในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชพบว่ามีญาติแล้วก็บุคคลสำคัญ
นักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะฮะรวมแล้วเนี่ยสิบกว่าคนที่มาเยี่ยมครับ
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบเชิงลึกในการล่าตัวต่อไปมีรายงานนะครับว่าสาเหตุ
ที่หลบหนีเนี่ยนะครับต้องการไปเขาใช้คำว่าล้างหนี้สินบางส่วน
และต้องการออกไปล้างแค้น ตำรวจนะครับระดับรองผู้กำกับหนึ่งนายครับ
แล้วก็อายการด้วยอีกหนึ่งคนที่เป็นต้นเหตุให้ต้องติดคุกครับ
เสียแป้งเคยประกาศผ่านญาติคนสนิทคนหนึ่งนะฮะเป็นญาติสนิทที่มาเยี่ยม
บอกว่าต้องการหนีออกจากคุกครับไปล้างแค้นให้เสร็จ
แล้วก็อาจจะเข้ามอบตัวในภายหลังคือถ้าเป็นข้อมูลแบบนี้เนี่ย
คือโอ้โหคือตั้งใจจะเขาเรียกว่าหนีออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย
เพื่อจะมาล้างแค้นโดยเฉพาะนะ มีเป้าหมายสำคัญเลย
แล้วยอมมอบตัวด้วยเนี่ยในข่าวบอกนะฮะ
ก็นี่แหละค่ะตอนนี้ตำรวจเองเนี่ยก็ยังระดมควานหาตัวนะคะ
ตรงนี้เราจะมีรายละเอียดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ